ขอตามต่ออีกหน่อยที่สมุทรปราการที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้ค่ะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่มีรถเก๋งแต่งซิ่งสีเขียวคันนี้
ครับ เข้าไปเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทแต่ไม่ยอมจ่ายเงิน คุณลุงที่เป็นพนักงานปั๊มน้ำมันก็พยายามจะวิ่งตามนะคือรถคันนี้ก็ซิ่งหนีออกไปจากปั๊มเลยเนี่ยคุณลุงท่านนี้นะ อืม
ครับ สุดท้ายแล้วก็เลยต้องเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโลกออนไลน์กลายเป็นว่าเจ้าของรถก็มายอมรับสารภาพบอกว่าผมเป็นเจ้าของรถผมขอชดใช้เงินให้นะ หนึ่งพัน บาทจ่ายให้กับทางปั๊มเนี่ยผู้ชายคนนี้ที่มาขอโทษ แต่เขาบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนขับนะผมแค่เป็นเจ้าของรถลูกน้องผมเอาไปขับแล้วก็ไปเติมน้ำมันไม่ยอมจ่ครับ อ่าาย
ที่เป็นพนักงานปั๊มบอก ไม่ต้องอะจำหน้าได้ จำหน้าได้ฝาแฝดกันหรือยังไงอะแต่ไม่ เป็นไรไม่เอาเรื่องเอาราวแต่เรื่อง มันไม่ได้จบแค่นี้ค่ะอยากให้ดูอีกคลิปนึงประเด็นคือมันมีเรื่องเพิ่มเข้ามาคนที่เขาลงคลิปอะเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ที่เป็นเจ้าของรถเก๋งสีเขียวแต่งซิ่งอะไปขู่เขา ให้ลจำได้ อืม ครับอ้าว บคลิปทำไมเอาคลิปไปโพสต์แบบนี้ ไปขู่เขาจนต้องมีการนัดเคลียร์กันและผู้ชายที่เป็นเจ้าของรถเก๋งสีเขียวคันนี้บอกด้วยว่าผมเนี่ยเป็นลูกอ้าว ครับ

นะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้เพิ่มเติมค่ะ ไม่ใช่ของรถพี่ แต่ผมไม่ได้ไอ้นี่ อะ อะผมจะถามว่าไอ้ที่ขู่ขู่ขู่อุ้มผมอะได้ขู่จริงไหม ไม่ ไม่ใช่

เฟสเราโดยตรงเลยเพราะว่าผมเป็นคนให้น้องบันทึกเสียงเอง
นี่ค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ คือเรื่องมันไม่จบ แต่ผมไม่ได้ ไอ้นี่ อะ ผมจะถามว่าไอ
ใส่เสื้อสีดำเขาเป็นคนไปเคลียร์นะคะเพราะว่าเขาเป็น
เขาเล่าให้ฟังว่าผมเอาคลิปไปโพสต์
เพราะผมสงสารลุงที่เป็นพนักงานปั๊มน้ำมัน

คลิปที่ว่ารถขับหนีไปไม่ยอมจ่ายเงิน
คือคุณวรวุฒิบอกว่าผมก็เลยเอาคลิปไปโพสต์
สารลุงที่เป็นพนักงานปั๊มแล้วก็ได้เคลียร์กับทางพี่สาวของเจ้าของรถเก่งแล้ว
แล้วตั้งใจจะลบคลิปออกให้แล้วก็ลบคลิปให้นะ
แต่พอลบคลิปไปไม่ถึงชั่วโมงทางฝั่งเก๋งเขียวโพสต์ขู่
ขู่พนักงานปั๊มด้วยขู่คนโพสต์คลิปด้วย
แล้วอ้างว่าเนี่ยเป็นลูกหลานกำนันคนดังในพื้นที่แล้วก็จะแจ้งความอะไรต่างนานา
นัดเคลียร์ค่ะก็นัดเคลียร์กันที่ปั๊มน้ำมันนั่นแหละ
แต่คู่กรณีขับรถออกมาก่อนก็เลยขับรถตามไป
เพื่อไปถามว่าขู่จริงไหมแต่พอไปถามว่าขู่จริงไหม
มันเลยกลายเป็นนี่นี่เลยกลายเป็นลงไม้ลงมือกันแบบนี้เอาฟังเสียงคุณวรวุฒินิดนึงค่ะ ตอนนั้นก็คือเราพยายามให้น้องอะรับรับรับรับสารภาพผิดมาว่าเออได้ทำจริงอะไรจริงเพราะว่าเบอร์ที่โทรมาหรือว่าเฟซเฟซที่ทักมาพูดคุยอย่างเงี้ยก็คือเป็นเฟซน้องชัดเจน
แต่น้องก็ปฏิเสธอย่างเดียว แล้วตอนนั้นก็คือลักษณะน้องอะเหมือนคนเมาอะไรสักอย่างครับก็ก็ไม่รู้ว่าเมาอะไร ตอนนั้นคือน้องพยายามพยายามจะหนีครับ
รถหนีตอนนั้นก็มีแบบว่า ดึงกุญแจกันอะไรอย่างนี้ครับดึงกุญแจกันแล้วก็ ทางทางผมนี่แหละทางผมนี่แหละ
คือคือเหมือนแบบว่าเริ่มมีอารมณ์ครับก็คือตบน้องไปทีนึง
เพราะว่าตอนนั้นมันยึกยักษ์กันนะครับแล้วน้องพยายามเหมือนทำท่า
จะหลังมือเราอะเราก็แบบเพี้ยเลยจริงแล้วเนี่ยทำอย่างนี้กับหลายหลายปั๊มครับ
ไหนที่มีการแจ้งความดำเนินคดีอะไรอย่างนี้เขาก็ โอนเงินคืน
เพราะว่ามันเกิดเหตุในลักษณะนี้บ่อยอะครับพี่ก็คือมีพวกผู้เสียหายเยอะ

นี่ค่ะคุณวรวุฒิบอกว่าเขาทำแบบนี้มากับหลายปั๊มน้ำมันแล้ว
พอเป็นเรื่องเป็นราวก็ทำทีเป็นโอนเงินคืน
แล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาทางเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวส์โชว์
บอกว่าเขาก็เคยไปก่อเหตุในปั๊มอื่นมาเหมือนกัน

แต่ถ้าไม่ได้ทำจริงก็ชี้แจงได้นะคะ
แต่ประเด็นคือลูกหลานกำนันแล้วยังไง

เราไปเจอกำนันที่ถูกกล่าวอ้างถึงค่ะ
นายชัยวัดอ่วมสะอาดกำนันตำบลนาเกลือ
กำนันยอมรับว่าผู้ที่ก่อเหตุเป็นหลาน
มีศักดิ์เป็นหลานใช่ค่ะแต่กำนันบอกว่า
หลานแบบห่างเลยอะ
ไม่เคยคุยกันแบบสนิทสนมอะไรเลย

นามสกุลนี้ คนก็ใช้ เยอะ ญาติพี่น้องอะ โดยส่วนตัวไม่เคยได้ คุยกัน
แต่ถามว่ารู้จักไหมก็รู้จักยอมรับว่าเป็นหลานห่าง
แต่ไม่ได้สนิทจะมาอ้างถึงกำนันได้ยังไง
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
กำนันบอกว่าผมถูกกล่าวอ้างถึงเฉยเลย

ก็ฝากกำนันไปเตือนญาติห่างหน่อยก็แล้วกัน